เป็นลักษณะของคลิปเรียกรอยยิ้ม
คุณพี่คนหนึ่งนะคะเป็นคนขับรถสิบล้อ
เขาจะขับเข้าด่านแต่เขาบอกว่าจริงเขาไม่ได้มีความผิดอะไรหรอกนะคะ
แต่เขาอยากให้มันผ่านไปได้ด้วยดี

เขาก็เลยท่องคาถาบังตาตำรวจ เออได้ด้วยเหรอดูคลิปค่ะ อุ้ยมีคาถานี้ด้วยเหรอ พุทธังบังตา ธัมมังบังตา สังฆังบังตา พวกเจ้าจง
ไม่เห็นข้า จงมองไม่เห็น จงมองไม่เห็น บังตาไว้ บังตาไว้ จงมองไม่เห็นข้า จงมองไม่เห็นข้า
โอ้ย ไม่น่าจะได้นะเพราะว่าตำรวจคนสุดท้ายที่มุมขวา
โบกมือให้เข้าข้างบอกเรียบร้อยคาถานี้ไม่เป็นผลนะคะ
แล้วท่องแบบจริงจังมาก จริงจังมากจริงๆแต่ว่าไม่ได้ผลนะคะ
บอกว่าเกิดขึ้นที่หล่มศักดิ์ผู้สื่อข่าวก็เลยสอบถามไปที่
ใช้คำว่าอะไรดีอะคุณพี่ที่มีคาถาอาคมท่านนี้
ที่ท่องคาถามาตลอดทางด้วยนะ จงบังตาจงบังตาเนี่ยนะ ใช่ค่ะ
แต่เห็นค่ะบางตาแต่เห็นนะคะ
คนขับรถสิบล้อนะคะชื่อว่าคุณวุฒิชัยดอนไพรหรือพี่บอย
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังเขาบอกขับรถบรรทุกพ่วงไปกับเพื่อน
บรรทุกหินมาจากโรงโม่ที่ตำบลหมุงคล้า
จะเอาไปส่งให้ลูกค้าที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย
พอช่วงนี้มันเห็นด่านรถของเพื่อนที่อยู่คันหน้า
เห็นเขาผ่านไปแล้วไม่ถูกตำรวจเรียกตรวจ
เขาก็เลยนึกสนุกค่ะหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่าย
เพราะคิดว่าคงจะไม่ถูกเรียกตรวจเหมือนกัน
เริ่มท่องคาถาเลยบอกให้บังตาปิดตาต่างให้ตำรวจไม่เห็น
กะว่าจะผ่านสุดท้ายไม่ผ่านค่ะไม่ผ่านเหมือนเพื่อน
ถูกตำรวจเรียกทำตามหน้าที่แต่พี่เขาก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ
ฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
ไฟแดงไปแล้ว ผมเป็นคันที่สองผมติดไฟแดงอยู่ แล้วผมเห็นด่านอยู่ไกลๆผมก็เลยนึกสนุก จับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิป ครับ ครับ เป็นยังไงบ้างฮะ คาถาได้ผลหรือเปล่าครับ อ๋อคาถาใช้ไม่ได้ผลฮะ นั่นไงคาถาไม่ได้ผลตำรวจคนสุดท้ายโบกมือหย่อยๆเลยค่ะ

ตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นเรื่องสนุกเท่านั้น
ติ๊กต๊อกส่วนตัวไม่คิดว่าคนจะชอบฮะ
สรุปแล้วอย่าไปท่องตามนะคาถานี้ใช้ไม่ได้นะคะ

อะ แล้วผ่านด่านมาเนี่ยยังไง ก็ต้องเห็นนะคะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ